ปิดท้ายเอา แอปมาแนะนำกันดีกว่า แอปสนุก สนุก นะคะ เป็นกิมมิคค่ะ อืมโอเค
คุณรัชพรโล่งใจแล้วบ้างนะคะ
หลายคนเห็นกันเยอะช่วงนี้แอปทำเป็นหน้าแมวดุ๊กดิ๊กกระต่ายน้อยแมวป่า

ไปดูซิว่าจะน่ารักขนาดไหนค่ะ

ดิฉันทดลองเพื่อนำมาประกอบข่าวเช้าในวันนี้นะคะ
มีหลายธีมให้เล่น เล่นตลกตลกก็ได้ เล่นน่ารักน่ารักมุ้งมิ้งก็ได้
คือเขาจะให้เราส่องหน้าเข้าไปเลย
นี่ เด็ก ก็มีหนวดได้เห็นไหม คุณ เออ โอ้ยน่า รักโอ้ย เก๋ อะ
ๆ พ่นไฟพ่นใส่ลุงก็ได้นะคะ ค่ะ

แต่ปุ่ม save หายาก คุณสืบสกุลเนี่ยพยายามเล่น แต่ว่าหาปุ่ม save ไม่ เจอ Save ไม่ได้
ก็เลยเออไม่ค่อยมี พยายามชวน ทุกคนเล่นอันนั้นเฉพาะกับคุณ

นั่งนิ่งๆเห็นไหมว่านั่งนิ่งๆ ไม่ทำไม่ใช้ เออไม่ใช้นะ
แต่สนุกสนุกแอปนี้ก็แบบมี

หรือว่าเป็นแมวเขาก็จะใส่คอนแท็กให้เรา
เวลาบลิ้งตาก็จะมีแบบหัวใจออกมา

บันทึกได้เป็นทั้งภาพนิ่งแล้วก็วีดีโอ

คุณคุปตนันอยากเล่นบ้างนี่เป็นเทวดาก็เลย

พยากรของเราเขาอยากจะเป็นเทวดา
มีเสียงไหมมีเสียงได้ไหมคะเขาพูดด้วยนะ

นิดนึงค่ะ นี่นี่นี่นี่โหลดแล้ว
เออ นะคะ วันนี้จะ มาให้พรสามประการ ใครอยากได้อะไร ขอได้นะครับ เออสนุกดีแฮะ
นี่แหละ จริงจังมากเขาบอกว่าผมเป็นเอ่อ จริงจังมากคุณคุปตนัน
เทวดาคุปตนันครับใครอยากขอพรอะไรเนี่ยขอมาได้สามประการนะครับนี่แต่ว่า

อืม อ ม นี่เอ่อมีจมูกโต เป็นโน้ตคุณโน้ตอุดืม

เบื่อเบื่อเบื่อเบื่อเขมมาสอน

ซูมค่ะ นี่เขมมาสอนเองค่ะ นี่ทุกคนสามารถเป็นกอริลลาพ่นไฟได้โดยง่ายนะคะ อืมแล้วอื่นๆอีก save แล้วก็แชร์บนโลกโซเชียลได้เลย ด้วย แชร์เลยไหมคะคุณราช พรทำไม ทำไม ปกติสวยตลอด เออ เบื่อ ใช่ไหม คะ ค่ะ เออเก๋อะชอบชอบ ชอบ ดิฉันจะแชร์เขมมาสอนเนี่ย นานๆ ฉันจะเห็นเขมมาสอนเป็นกอริลลาเออ เบื่อ เบื่อ มาก วันนี้มีคนส่งมาชมด้วยบอ กว่าคุณเขมมาสอนทำผมทรงนี้นะ